มาดูเรื่องของคู่พี่น้องบีเอ็ม

คู่พี่น้องบีเอ็มที่ เล่นละครตบตา อ๋อ

ที่บอกว่าจะไปกดเงินมา

ปรากฏว่านี่อันนี้ย้อนให้ดูนะ
คนก่อเหตุทีแรกนึกว่าคนเดียวอ่า

ฝั่งผู้หญิงครับที่บอกว่าเป็นเสมียนเนี่ย
ทีแรกเธอก็บอกว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

เอ็มก็คือคนน้องเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าเอ็มมาอยู่ในห้อง
โดนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบุกเข้าไปจับกลุ่มเลยฮะ

นี่ฮะเอ็มหรือว่านายจตุพลบุญมีสนมอายุยี่สิบเจ็ดปี

โดนรวบได้ที่ห้องพักเลยย่านถนนเพชรเกษมเขตภาษีเจริญกรุงเทพ

ลงนั่งลงเรียบร้อยนี่ยังไม่ได้ใส่เสื้อเลย
คือเขาให้เหมือนกับป้าแม่บ้านนะเอาน้ำมาส่งค่ะเอาน้ำมาส่งค่ะเอาน้ำมาส่งนะ
แล้วตอนแรกคิดว่าอยู่ในห้องกันสองพี่น้องไง

หมวกใส่แว่นปิดบังใบหน้าครับ
บีบอกว่าอ้างว่ามาเดินเล่นมาเดินห้าง
เจ้าหน้าที่ตามจับได้เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมาวันพุธ

เหตุการณ์นี้คนวางแผนคือตัวพี่สาวนะ
พี่บีนี่ระหว่างอยู่บนเตียงก็หวีผมไป
หวีผมไป คนเห็นเฮ้ย

ก็เดี๋ยวหนูเข้าไปหนูก็ต้องโดนตัดผมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ครับในระหว่างนี้ก็ถามไป

ไปเสียเงินอะไรไปอะไรหรือเปล่าอ๋อ

ลงทุนบิตคอยน์แล้วเธอขาดทุนครับประกอบกับในเอ็มตัวน้องเนี่ยนะ
มีปัญหาการเงินรถติดไฟแนนซ์ลูกก็เพิ่งคลอดด้วย
เดือนเองอะเออลูกเพิ่งแปดเดือนต้องหาเงินมาเลี้ยงลูก
ตัดสินใจเอาวะทั้งบีทั้งเอ็มร่วมกันลงทุนนะฮะ
ซื้อปืนปลอมซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็จัดฉากสร้างเรื่องทะเลาะกันเรื่องผัวเมียแล้วชิงเงินไป

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวทั้งสองคนไปทำแผน
ระหว่างที่นายเอ็มลงมาจากรถตู้คุณผู้ชมนักข่าวพยายามถาม

ไปวางแผนมาจากไหนเอา dialogue นี้พล็อตนี้บทละครนี้มาจากไหนเ อ็มตอบยังไงไปฟังกันนะ อยาก อยากรู้พล็อตเรื่องครับ สร้างยังไง อ่า
ละครจากที่ไหนมา ตำรวจอยู่ไหนตำรวจอยู่ไหน ตำรวจอยู่ไหน เราเอาเงินไปทำอะไร เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว เอ็มซ้อม
วางแผนดูละครจากที่ไหนมา เอ็มดูละคร
จากที่ไหนมาเอ็มถามหน่อย เอ็มเอ็มเอ็มเอ็มดูละครจากที่ไหน เอ็มดูละครจากที่ไหนอะ ทำไมมาถึงแบบ เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ

ดูละครจากช่องไหนมา

น้องใช้เวลาสามวันไปคิดมา
อ๋อนี่นี่บทสดเหรอด้นสดเหรอ ก็นี่ไง
น้องด้นสดพี่ถึงมีจังหวะอึ้งไปไง
อยู่ดีน้องมาใช้แบบจะเป็นซีนผัวเมียอย่างนี้
อะไรอะพี่ก็อึ้งไปแล้วก็ได้แต่ตะโกนบอกไปว่าแบบ
ฉันไม่ได้เป็นเมียเขาฉันเป็นโสด

แล้วก็ด้นสดเลยมันก็เลยออกมาทุลักทุเลแบบนั้น

แล้วตอนที่ทำแผนเนี่ย ชาวบ้านก็มุงดูกันเยอะครับ

แต่ชาวบ้านบอกจริงก็ดูแปลกตั้งแต่แรกแล้ว
ป้าคนนี้ใช่ไหม ป้าคนนี้ เขาบอกเนี่ยป้าก็

ไอ้ฉากตอนคุมตัวกลับโรงพักนี่แหละ
คนเป็นเมียและแม่ของนายเอ็มนะ

แปดเดือนที่นายเอ็มบอกว่า

ก็เลยต้องไปก่อเหตุร่วมกับพี่สาวเนี่ย
เพื่อจะเอาเงินมาเลี้ยงน้องคนนี้ตัวเล็กๆส่วนนี้แม่ฮะ แม่ร้องไห้เลย ไม่มีเงินเลี้ยงลูก
ทำอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะ อย่า ทำผิดกฎหมายเพราะถ้าทำผิดกฎหมายแล้วคุณจะไม่ได้อยู่กับลูกอันนี้ต้องพูด ต้อง ทำงานครับ คือ ใช่
ซีนสงสารก็สงสารแล้วผมพูดตรงข่าวนี้

ซีนแม่มาแล้วผมนี่สงสารแม่
รักแม่รักลูกอย่าไปทำผิดกฎหมายครับ
คุณแม่ก็บอกนะให้เอ็มอดทนนะ

ก็บอกบอกรักลูกทั้งสองคนด้วยทั้งบีทั้งเอ็มเลย
แม่บอกว่าลูกแม่เป็นคนดีที่ผ่านมาไม่เคยทำผิดเลย
อย่างตัวบีพี่สาวนั่นน่ะเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของครอบครัวเลยนะ
หารายได้มาเลี้ยงครอบครัวน้องชายมีลูกใช่ไหม
ไม่มีตังค์ซื้อนมพี่ก็เอาเงินมาให้
ลูกชายอาจจะดื้อไปบ้างแล้วแม่ก็ยกมือไหว้ทุกคน
ขอโทษตำรวจขอโทษทางบริษัทขอโทษคนขับรถตู้
ขอโทษนักข่าวที่ทำให้มันกลายมาเป็นเรื่องแบบนี้
แต่ว่าคุณแม่ก็ยังบอกนะว่าก็ขอให้ลูกรับกรรมที่ทำไว้
ประกันตัวไหมไม่แม่บอกไม่ประกันตัวเพราะไม่มีเงินด้วย
ขอให้สังคมให้อภัยลูกทั้งสองคนก็แล้วกันถ้าพ้นโทษออกมาเนี่ย
ทีนี้เราได้ข้อมูลมาจากปากของนายเอ็มนี่แหละ
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายยอมเปิดใจกับทีมข่าว

บีพี่สาวผมเนี่ยเป็นคนสั่งการเอง
เป็นคนสั่งให้ผมทำเพราะว่ามีปัญหาการเงิน
แต่ก็ใช้ตัวเอ็มตัวน้องเนี่ย
เป็นคนวางแผนทั้งหมดเรื่องนี้สามวันอย่างที่พี่น้ำแข็งบอก
วางแผนคนเดียวเลยนะไม่ได้ปรึกษาใครเลย
ปืนปลอมกับมอเตอร์ไซค์ก็เพิ่งซื้อมาเป็นการลงทุน
เพื่อใช้ก่อเหตุ ปืนเนี่ยซื้อมาสี่สิบบาทมอเตอร์ไซค์ซื้อมาหมื่นห้า
ปืนก็ทำร่วงเอาไว้ มอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วก็ไปทิ้งไว้ที่ไร่ไร่อ้อยครับ
เออนี่แหละแล้วก็เอ็มก็บอกพี่สาวก็คือนางสาวบีเนี่ยเป็นคนซื้อนะ
ไอ้ตัวมอเตอร์ไซค์กับปืนส่วนบทพูดอะไรยังไงก็ด้นสดครับ
ไม่ได้วางพล็อตเรื่องไม่ได้เตรียมกันก็เลยออกมางงสุดท้ายก็
โดนจับได้แล้วก็โดนติดคุกแต่ว่า เอ็มยังบอกนะ ไม่โกรธพี่สาวนะ
เพราะพี่สาวพี่บีเนี่ยมีบุญคุณเลี้ยงเข้ามา
แต่หากมีโอกาสได้ออกมาจากคุกเนี่ยจะไม่ทำแบบนี้อีก
เรื่องนี้จะจำเป็นบทเรียนเลยครับ
รู้ว่าผมรู้ว่ายังไงตำรวจก็จับได้
ก็มันทำไปแล้วไม่ได้คิดตอนทำไม่ได้คิดไงครับ
ผมบอกแล้วผมเป็นคนทำแล้วไม่ค่อยคิด
ทำผิดไปแล้วครับต้องยอมรับผิดนะครับ ผมก็อยาก

ออกมาผมก็จะทำตัวให้ดีกว่านี้ครับ
เนี่ยค่ะออกมาผมก็จะทำตัวให้ดีกว่านี้
ทั้งสองคนค่ะทั้งพี่บีน้องเอ็มก็โดนแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์เป็นเหตุ
ให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือว่าจิตใจเพราะว่าอะไรคนขับรถตู้เอง
ฟาดเข้าไปให้นะคะใช่ค่ะแล้วสองคนเขาก็บอกว่าเงินที่ได้มาเนี่ย

แล้วถ้าเกิดว่าไม่โดนจับซะก่อนนี่วางแผนจะไม่อยู่แล้วเมืองไทย
ใช่ เพราะว่าเงินเนี่ยที่มันหายไปนี่ประมาณประมาณแสนเก้าใช่ไหมพี่